ไปดูเหตุการณ์ที่เชียงรายหน่อยนะฮะเพื่อนบ้านบ้านอยู่ตรงข้ามกัน
นะเขามีปัญหากันถึงขั้นชักปืนขึ้นมายิงขู่กันฮะ
แต่ฝ่ายที่ยิงเขาบอกมันเป็นปืนพลุ ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่ฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นแหละฮะบ้านหลังนี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้
ขี่จักรยานยนต์มาเบิ้ลเครื่องเนี่ย แล้วยิงปืนปุ้งเข้าไป บอกให้มา
แต่เขาบอกใครจะกล้าออกไป เสียงปืนขนาดนี้ นี่นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อคืน ที่ผ่านมานะครับประมาณห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืน
เราไปที่ที่เกิดเหตุนะครับตรงที่เกิดเหตุนี่คือบ้านใหม่มงคลนะครับ
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
นี่ถนนตรงนี้นะฮะ เอาทางฝั่งของเจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของคลิปก่อน
คุณชัยวัดอายุสามสิบสองนะเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้บอกถูกเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนู่นอะ
ยิงปืนขู่ คุณชัยวัดบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยประมาณห้าทุ่มห้าสิบ
ของคืนวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะฮะตอนนั้นคุณชัยวัดกับแฟนเนี่ยนั่งอยู่หน้าบ้าน
ฝั่งตรงข้ามคือนายสมบัติขี่จักรยานยนต์มาจอดนะ
แล้วตะโกนท้าทายข้ามถนนยิงปืนขึ้นฟ้าอีกสามนัดข่มขู่
ก็เลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วไปแจ้งความที่สพเวียงชัย
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยกับคู่กรณีฝั่งตรงข้ามเนี่ย
คุณชัยวัดบอกว่าเคยมีเรื่องขัดแย้งกันมาก่อน
แล้วบาดหมางกันเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้
คำถามคือว่าเอาแล้วเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนวันก่อน
เบิ้ลเครื่องแล้วยิงปืนขู่ท้าทายบอกให้ออกมาออกมา
เราก็เลยไปถามอีกฝั่งหนึ่งนะฮะชื่อสมบัตินะอายุยี่สิบ
นี่ฮะ สมบัติคู่กรณีกับชัยวัฒน์
คุณสมบัติบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
ระหว่างทางเขาถูกลูกน้องของชัยวัดขี่รถตามประกบ
แล้วถีบรถเขาจนรถล้มหัวขมัม ก่อนจะหนีไปเขาจำได้
พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยเขาโมโหนะก็เลยเอาปืนที่เป็นปืนพลุ
ยิงขู่ไปสามนัดแล้วก็พูดตะโกนลักษณะส่งท้ายไป
อะไรประมาณอย่างนี้ว่ามีเรื่องกี่รอบแล้วอะไรอย่างนี้
เขาบอกเขาโดนมาตลอดโดนข่มขู่มาตลอดแล้วฝั่งเขาก็แจ้งความไว้เหมือนกัน
ลูกน้องมันได้ขับมอไซค์มาแล้วก็ถีบรถผมแล้วบอกว่าเป็นน้องของไอ้กาย
ผมเก็บตายผมเลยมาหน้าบ้านผมเลยใช้ปืนผู้ยิงขึ้นฟ้าสามนัด
นี่ครับเป็นปืนพลุ แล้วก็ ลูกพลุครับ
ก่อนหน้านั้นมีเรื่องตอนสงการครับ

ผมขับขับรถข้ามข้ามบ้าน พอดีว่าคลัตช์คลัตช์มันแข็ง แล้วก็มันเสียงดัง
นึง มันก็ท้าต่อยผมแล้วข้ามข้ามถนนมามาต่อยผมกับต่อยแม่ผม นึกว่าเรื่องมันจะจบแล้ว แต่มันก็ลาวีอยู่ตลอดครับ อืม อ้าวต่างฝ่ายก็ต่างให้ข้อมูลกันนะฮะ ท่านผู้ชมครับ ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ผู้ใหญ่บ้านบ้านใหม่มงคลผู้ใหญ่ประยงนะฮะ ค่ะ
เราก็ไปถามผู้ใหญ่บอกเอาเรื่องยิงปืนก่อนไหมจะเป็นปืนพลุอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีกฎกันอยู่แล้วว่าห้ามยิงปืนหรือว่ายิงอะไรก็ตามที่มีลักษณะแบบนี้
โดยไม่มีเหตุอันควรถ้าฝ่าฝืนถูกปรับนัดละห้าร้อย ผู้ใหญ่วิ อืม
ผู้ใหญ่บอกเดี๋ยวสมบัติเนี่ยจะต้องมาจ่ายค่าปรับกับผู้ใหญ่นะ อ่าเป็นกฎของหมู่บ้านยิงไปสามนัดก็พันห้า ส่วนเรื่องความขัดแย้งระหว่างสองบ้านที่อยู่ตรง ค่ะ อ่า
กับชัยวัดเกิดจากอะไรเอาฟังผู้ใหญ่นะฮะ
มันก็เกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทนะครับในช่วงที่ผ่านมามีเรื่อง ปัญหา
เรื่องการดื่มแล้วก็ ไม่ถูกอาจจะขัดเคืองกันเนาะ
แต่ก็ ยังไม่ได้มีการเคลียร์กันเนาะ การเคลียร์นี้อยากให้ฝากให้ทาง
ทางตำรวจนะครับได้เรียกไปเคลียร์กันปัญหา
เพื่อป้องกันเรื่องที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นได้